อีกเรื่องหนึ่งเป็นประเด็นดราม่าสะเทือนวงการเพศที่สามอีกเหมือนกัน
หลังจากที่พิธีกรงานศพนะคะได้พูดถึงการรำหน้าไฟ
เขาบอกว่าการรำหน้าไฟเนี่ยห้ามกระเทยรำเพราะว่าจะทำให้คนตายไม่ได้ขึ้นสวรรค์
พูดแบบนี้หลายคนนะที่เป็นเพศที่สามเองก็ไม่พอใจค่ะคุณผู้ชม
แสดงความคิดเห็นแล้วก็ต่อว่าต่อขานพิธีกรคนนี้เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อของการวิวาทกันเรื่องนี้นะคะจากคลิปกันก่อนค่ะ
กนี่จะมีคนถามก็คือมีพนักงานพนักงานถามว่า เจ้าเคยเห็นบุญหยังแน่เจ้าเคยหยังแน่บุญเจ้าพัน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์บ่ถ้าแปดสิบกับพันนี่ละ
ครับแล้วไปด่านที่สองนะครับ ด่านที่สองนี่ก็บอกว่า จะต้อง
ให้ฟังกันไปตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะขออนุญาตเล่านิดหนึ่งเพราะว่ามันจะมีช่วงที่
พิธีกรเนี่ยพูดถึงเรื่องความเชื่อบอกว่าคนที่จะไปสวรรค์ได้นี่นะ
ก็ต้องผ่านผ่านด่านเนอะด่านแรกนี่ก็เหมือนกับถามคนตายอะ
ว่าเคยทำบุญอะไรมาไหมถ้าทำบุญมากเกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ผ่านด่าน
ด่านที่สองด่านที่สองก็คือต้องมีนางรำหน้าไฟ
แล้วก็ต้องเป็นสาวพรหมจันทร์ด้วยแล้วก็พูดต่อไปว่าถ้าไม่ใช่สาวพรหมจันทร์
เป็นสาวประเภทสองเนี่ยคือใช้คำว่าพึงสังวรอะ
มันก็อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจหน่อยเนี่ยนะคะก็เลยทำให้นางรำที่กำลังรำเนี่ย
กำลังจะรำเนี่ยเรียกว่าแบบโอ้โหหน้าถอดสี
แต่ก็ต้องทำหน้าที่รำต่อไปจนจบเพลงก่อนเนี่ยนะแต่ทีนี้คุณผู้ชมระหว่างที่มีการจัดงานเนี่ยนะคะ
ก็มีกลุ่มคนที่ไลฟ์สดด้วยทางเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะก็เลยมีคนดูเยอะแยะเลย
ว่าคนที่อยู่ในงานและคนที่ดูผ่านทางเฟซบุ๊ควิพากษ์วิจารณ์กันยับเลยนะคะ
ว่าทำไมพิธีกรพูดแบบนี้นี่เป็นการเหยียดเพศหรือเปล่า
เรียกว่าหลายคนก็โกรธนะคะที่เหมือนพูดจาดูถูก
สาวประเภทสองแล้วก็ให้ข้อมูลโต้กลับบอกว่าขณะการที่ผู้ตายจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรก
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนรำหน้าไฟแต่ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละคน
ไม่เกี่ยวกับเพศสภาพเนี่ยหลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์
หลากหลายประเด็นส่วนใหญ่ก็ไม่พอใจนะคะ
ขณะที่มีเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าหมอลำเพชราพระธาตุพระธาตุขามแก่น
จงอางครวนจงอางครางซอดแจ้งนี่เป็นชื่อเฟซบุ๊กนะ
เข้ามาคอมเมนต์ค่อนข้างยาวนะคะบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้บรรยัติว่าห้ามกระเทยรำหน้าไฟ
การขึ้นสวรรค์หรือไม่ได้ขึ้นสวรรค์อยู่ที่จิตใจของผู้กระทำ
อยู่ที่การกระทำของบุคคลนั้นๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพศสภาพ
พิธีกรพูดแบบนี้เหมือนไม่ให้เกียรติงานไม่ให้เกียรติผู้ตายไม่ให้เกียรติคนรำ
และไม่ให้เกียรติคนที่ไปร่วมงานเท่ากับว่าเป็นการตำหนิเจ้าภาพด้วย
ค่ะ คือพูดต่อหน้าเขาเลยอะนะพูดต่อหน้าเขาเลยอะ
ใช่ค่ะแล้วก็โพสต์ทางเฟซบุ๊คแบบนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
ที่บอกว่าถ้าให้กระเทยรำเนี่ยผู้ตายจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์
เจ้าภาพเขาจะเสียใจขนาดไหนพร้อมกับแสดงตัวต่อต้านเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ขณะเดียวกันก็มีหลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วพิธีกรคนนี้เป็นใครมาจากไหน
ทำไมพูดจาเหยียดเพศสภาพแบบนี้ ค่ะ
ก็มีคนที่นำชื่อพิธีกรคนนี้ออกมาเปิดเผยนะคะระบุว่าเป็นครูชำนาญการ
ชื่อโกศิลป์วิชาผาเป็นครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคาม
อันนี้ก็เล่าไปตามข้อมูลที่ชาวเน็ตเขานำมาเสนอแบบนี้เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมมีข้อมูลเรื่องนี้ไหมอย่างไรต้องต้องบอกว่าเป็นเรื่องของความเชื่อเนอะ
ค่ะ ค่ะใครคิดเห็นอย่างไรแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ
ตามวิถีของสุจริตชนนะคะแล้วก็เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วกัน
แต่ว่าเรื่องของการพูดเนี่ยต้องระมัดระวังนะที่ไปกระทบจิตใจ
แล้วเรื่องของความเชื่อเนี่ยไม่ได้เลย ค่ะและในขณะที่พูดอะ
เขากำลังจะรำด้วย อ๋อ ค่ะ ใช่แล้วมันกลายเป็นความขัดแย้งด้วย